สิบโมงเช้าที่ผ่านมามีคนร้ายทำทีก็ไปซื้อแหวนทอง
สลึงเดียว บอกจะเอาไปให้แฟนวัน เกิดืนะครับ ค่ะ อ มค่ะ
แต่สลึงเดียวนี้เขาตัดสินใจ เชิดมันออกจากร้านไปแล้วไปขี่มอเตอร์ไซค์หนีเลยฮะ
นี่ทำ ทีมาดู กล้องวงจรปิดของร้านทองปออุดมสุขตูอยู่ที่ตลาดท่าลาน
ไปแล้วไปแล้วนี่แหละครับไปเลยอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีครับ
จับภาพคนร้ายเป็นผู้ชายอายุสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ได้
คล้ำสวมเสื้อแขนยาวสีเทากางเกงยีนขาสั้นฮะ
ทำทีเข้าไปซื้อแหวนทองบอกผมอยากจะได้แหวนสักวงไปให้แฟนเป็นวันเกิดนะครับ
ระหว่างเจ้าของร้านเอาแหวนทองคำน้ำหนักหนึ่งสลึงเนี่ยมาให้คนร้ายดู
พอสบโอกาสก็คว้าแหวนทองวิ่งหนีออกจากร้านไปเลยไปขึ้นมอเตอร์ไซค์
อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเนี่ยฮะผู้ก่อเหตุ
เจ้าของร้านทองเล่าบอกว่าคนร้ายมาทำทีซื้อทองหนึ่งสลึงแหละ
ก็ แปดพัน กว่าบาทนะครับแต่บอกขอไปเกิดกดเงินก่อนนะ ฮะ ค่ะ

พอสบโอกาสนะก็หยิบแหวนวิ่งหนีไปเลย
คือคนร้ายเนี่ยหลอกแหลกหลอกแหลกมองซ้ายมองขวา
ตั้งแต่ต้นแล้วแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุ
เพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุมาก่อนครับ
ก็ดูแล้วก็ล็อกแรกเหมือนกันแต่

เราไม่เคยเดินเราก็ไม่เคยคิดระแวงใคร

แต่เพียงแต่ว่าหยิบของก็แบบว่าส่งให้ก็ต้องเอา
ตังค์ใช่ไหมแต่มันไม่เอาตังค์มามันหยิบของไปแล้วก็วิ่งไปเลย

ตำรวจส่งชุดสืบสวนแล้วก็วิทยุแจ้งให้เจ้าหน้าที่

จะติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้ครับ